สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าสถานการณ์ฝนในระยะนี้ยังคงไว้ใจไม่ได้โดยเฉพาะวันนี้เองหลายจุดหลายพื้นที่นะครับบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางใครที่จะต้องออกจากบ้านทำกิจกรรมกลางแจ้งในวันนี้ตากผ้าล้างรถนะครับต้องฟังกันหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้หลายพื้นที่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะ
มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นฝนเหล่านี้นั้นเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ
คุณผู้ชมครับพื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
เป็นการตรวจสอบความเร็วของกระแสลมที่อยู่ในระดับสูงจากพื้นดินประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
เป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
สังเกตว่ากระแสลมดังกล่าวนั้นมีการเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนด้วย
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่ากระแสลมดังกล่าว
ที่เรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงแล้วก็มีความเร็วและแรงครับ
ระหว่างที่เคลื่อนที่นั้นก็มีการดูดเอาความชื้นที่อยู่พื้นผิว
โดยเฉพาะความชื้นที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ
เมื่อความชื้นเหล่านี้มีจำนวนมากก็สามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นได้นะครับ
และถ้าหากมากเพียงพอก็จะสามารถกลั่นตัวกลายเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะครับว่าหลายพื้นที่นี้
อาจจะได้รับผลกระทบจากกระแสลมดังกล่าวนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนั้น
ตอนนี้ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
กระแสลมดังกล่าวนั้นหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทย
เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางอย่างต่อเนื่อง

ที่ทำให้ความชื้นเหล่านี้นั้นเข้ามาสะสมในบริเวณดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
และถ้าหากมากเพียงพอก็มีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน
ดังนั้นในวันนี้ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางครับ

คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ดูฟ้าดูฝนเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ไปจนถึงช่วงเที่ยงวันนี้
มีโอกาสเกิดฝนหลายพื้นที่นะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างอย่างบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
จากการตรวจสอบในระยะนี้ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช

มีโอกาสเกิดคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในระยะนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษมากกว่า สอง เมตรนะครับ
มาดูกันต่อที่ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
รวมไปถึงกลุ่มเมฆฝนที่เกาะตัวณขณะนี้
จากการตรวจสอบพบว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนสามกลุ่มใหญ่ด้วยกัน

ในบริเวณเขตมีนบุรีลาดกระบังเคลื่อนตัวเข้าสู่หนองจอก
นอกจากนี้นะครับในบริเวณจังหวัดนครปฐมนนทบุรีก็มีการก่อตัวของกลุ่มฝนครับ
ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับมีการก่อตัวของกลุ่มฝนในบริเวณจังหวัดจันทบุรี
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดระยองนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกจากบ้านในระยะนี้ในบริเวณดังกล่าว
ดูฟ้าดูฝนเตรียมอุปกรณ์กันฝนออกจากบ้านด้วย
ต่อจากนี้สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบกันนะครับ
พื้นที่สีเหลืองสีเขียวที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้
คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นนะครับ
เริ่มมีการก่อตัวขึ้นแล้วในบริเวณตอนกลางของประเทศ

ไปเน้นตกหนักในบริเวณจุดเดิมที่ตกมาเมื่อวานนะครับ
ก็คือแถวบริเวณจังหวัดพิสุนุโลกเพชรบูรณ์เลย
แล้วก็มีการลากยาวต่อเนื่องนะครับ
มาถึงบริเวณจังหวัดนครราชศรีมาสุรินทร์

สังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นเริ่มมีสีเหลืองปรากฏ
ก็คือเริ่มตกหนักนะครับในหลายจุดเลยทีเดียว
เพชรบูรณ์เลยนครราชสีมาชัยภูมิ

สังเกตว่ามีการ แผ่ยาวไปถึงในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดตากนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครราชศรีมาชัยภูมิ
ชรบูรณ์พิศนุโลกเลยหนองคายนะครับ
ยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่อง
ส่วนช่วงเย็นครับคาดการณ์ว่าจะไปอยู่ในบริเวณพื้นที่แถวๆตอนกลางของประเทศนะครับ
แล้วก็ตอนบนนั้นฝนก็จะลดลง

คาดการณ์ว่าจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลายจุดหลายพื้นที่ก็จะมีฝนเกิดขึ้น
ฝนที่ตกมาในระยะนี้ก็คงที่จะต้องสำรองน้ำไว้ใช้ด้วย
อกจากจะช่วยบรรเทาสถานการณ์ภัยแรงในหลายจุดหลายพื้นที่แล้ว
ยังช่วยลดอุณหภูมิความร้อนด้วยนะครับ
อุณหภูมิที่จะลดลงหลังจากนี้เป็นต้นไปลดลงมากน้อยแค่ไหน

นี่คืออุณหภูมิในช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมาจะสังเกตว่าความชื้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเป็นสีเหลือง
หลังจากฝนตกในวันนี้จะสังเกตว่าพื้นที่ที่มีฝนตกส่วนใหญ่ก็คือบริเวณตอนกลาง
ระหว่างรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคอีสานกับภาคกลางนั้น จะสังเกตว่าเป็นพื้นที่สีแดงๆนะครับ
ก็คืออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสามสิบต้นเท่านั้น
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกฝนไม่ตกเท่าไหร่นะครับ
อุณหภูมิบางจุดบางพื้นที่ยังคงร้อนละอุเหมือนเดิมสูงสุดประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสเย็นๆสบายๆนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางนั้นจะสังเกตว่าอุณหภูมิลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ถ้าหากเราคำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับฝนตอนกลางลดลงไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือดังนั้น
พื้นที่ภาคเหนือพรุ่งนี้อุณหภูมิจะเย็นลงนะครับแต่พื้นที่อื่นๆอุณหภูมิก็จะเริ่มไต่ระดับสูงขึ้น สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส
มาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจากการตรวจสอบอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าวันนี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกบริเวณตอนบนบริเวณตอนล่างนั้นมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ไปจนถึงช่วงเที่ยงนะครับโอกาสเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ฝนที่ตกลงมาก็จะทำให้อุณหภูมิในวันนี้ไม่สูงมากนักนะครับอยู่ประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสท้องฟ้านั้นมีเมฆบางส่วนนะครับดังนั้นเราจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ในบางพื้นที่แล้วก็ฝนที่ตกลงมานะครับก็จะทำให้อุณหภูมิในระยะนี้ไม่ร้อนแรงเท่าที่ควรนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสมาลุ้นฝนอีกครั้งหนึ่งช่วงต้นสัปดาห์หน้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาว
เช้าวันนี้นะครับนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเรื่องของฟ้าฝนเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐตอนนี้ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป